ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่อุดรธานีหน่อย
มีผู้หญิงคนหนึ่งขอความช่วยเหลือจากจิตอาสานะครับ
เธอบอกว่าถูกสามีที่ครองรักมานานเป็นสิบปีไล่ออกจากบ้าน
อ้างว่าสามีเนี่ยโดนหญิงสาวที่มาผัวพันทำคุณสัยใส่
ทำเสน่ห์ใส่ทำให้หลงรักนะครับ
โอ้โหแล้วนี่ฮะ ขนข้าวขนของ
ขึ้นรถกระบะเนี่ยต้องออกจากบ้านนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตะบนบ้านจันทร์
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แล้วหญิงสาวคนนี้ท้องแก่ด้วยนะฮะ
ใกล้คลอดนะครับเธออายุยี่สิบสี่ปี
แล้วก็มีลูกสาวคนโตอายุสิบขวบ
นี่เก็บกระเป๋านะ ใส่เสื้อผ้า
ขอความช่วยเหลือจากอาสาบอก
ช่วยไปส่งที่บ้านเกิดที่ร้อยเอ็ดหน่อยได้ไหม
จากบ้านสามีที่อุดรธานีเนี่ย
สามีที่อยู่กินกันมาสิบปี
บอกเลิกและไล่ออกจากบ้าน
สมมุติว่าชื่อคุณก้อยก็แล้วกันนะ นะ ค่ะ
คุณก้อยเนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ

บอกว่าเธอกับสามีอยู่กินมาสิบปี
มีลูกหนึ่งคนเป็นลูกสาวอายุสิบขวบนี่แหละ

ใกล้จะคลอดแล้วนะครับ
หลังกลับจากจังหวัดชนบุรี
แล้วมาอยู่บ้านสามีที่บ้านดุงอุดรธานีเมื่อปีหกสาม
ก็มารับตัดไม้ยูคากันก็ยังรักกันดี
จนกระทั่งเดือนที่ผ่านมานี่เอง
คุณก้อยบอกว่าสามีเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
คือสามีเนี่ยแอบไปคบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้าน
แล้วไปลุ่มหลงนะไปรักเขาแบบโงหัวไม่ขึ้น
เธอบอกเธอไปจับได้ว่าเขาแชทคุยกันทางเฟซบุ๊ก
ทีนี้พอจับได้เนี่ยเอ้าสามีไล่เธอกับลูกออกจากบ้านนะฮะ
บอกให้เธอเนี่ยกลับไปอยู่บ้านเธอที่ร้อยเอ็ด
คุณก้อยเลยเชื่อว่าสามีเนี่ยถูกผู้หญิงคนนั้นทำเสน่ห์มนต์ดำใส่แน่
คือแบบไม่งั้นโอ้โหจะหลงรักแบบหัวปากหัวปั๊มแบบนี้ได้ยังไง
คือแล้วเธอบอกสามีเธอเนี่ยทุกวันนี้ถ้ามาดูเนี่ยแบบขอบตานี่เขียวคล้ำไปหมด

คือใกล้ก็จะไม่ได้จับหนูไปโดนตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้

แล้วค้ำสภาพ
สภาพแกจะเป็นคนค้ำค้ำตาก็จะค้ำหน้านี่ค้ำมากเลย
อืม ก็อย่างน้อยก็เชื่อว่าอาจจะโดนของก็ได้เบื้องต้น

เพราะว่าก็เคยได้ยินมาว่าผู้หญิงก็เล่นของ

ไปเขาจะกินยังไงจะอยู่ยังไง
ในเมื่อ เราเคยทำให้เขาทุกอย่างแล้วกลับไม่มีเราทำให้ทุกอย่าง
เขาจะอยู่ยังไงเขาจะอยู่ได้ไหม
อันนี้ฝั่งของภรรยาที่เขาบอกแบบนี้นะฮะ
ก็ต้องฟังความทั้งสองด้านนะครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องความรักแบบนี้นะ
ต้องให้ติ ติเขาจะเชี่ยวชาญ

นี่ฮะเรื่องเรื่องความรักลักษณะทำนองแบบนี้นี่นะฮะ
คุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนะครับไปคุยกับสามีของคุณก้อย
สมมุติว่าชื่อคุณเบียร์ก็แล้วกันนะ
เขายอมรับว่าเขาไล่ภรรยาออกจากบ้านจริงนะ
ค่ะ เนื่องจากเบื่อนิสัยของภรรยาที่ชอบด่าเขา

เคยบอกให้ปรับปรุงแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ส่วนเรื่องผู้หญิงคนอื่นเนี่ย

เขาคุยกับผู้หญิงคนนึงที่มาเช่าบ้านอยู่ใกล้
กันแต่ไม่มีอะไรเกินเลยไม่ได้ถูกทำคุณสัย
ใส่ด้วย พ่อเขาบอกดูแลให้หน่อยบอกดูให้หน่อยฝากดูให้หน่อย พ่อพ่อเขาเหรอ อืมแล้วเราได้คิดอะไรกับเขาไหมครับ พูดตรงๆเลย แล้วตอนนี้ครับ ที่แรกก็ไม่ ตอนนี้ก็ เริ่มแล้วแล้ว เริ่ม
เพราะว่าอะไรมันคุยกันบ่อยหรือความใกล้ชิดหรือว่ามัน
เรากลับมาอยู่ที่เจอที่บ้านแล้วมันมันเบื่อหรือว่ายังไงครับ
ไม่ครับ มันไม่เปลี่ยนนะ
ก็ตอนนั้นมาที่บ้านไม่ได้ก็ต้องไปที่อื่น

ไม่ลองเลือกที่จะปรับความเข้าใจกัน

คือติก็พยายามถามพยายามเออลองนึกถึงสิ่งที่อยู่กันมาเป็นสิบปีบ้างไหมล่ะ
ตอบแค่ว่าก็เป็นประสบการณ์ครับ แม่
แต่คุณเบียร์ อย่างน้อยเนี่ยผมว่าต้องคิดถึงลูก ที่อยู่ในท้องที่จะคลอดออกมาบ้างนะ
แล้วไหนจะลูกสาววัยสิบขวบอีกอะใช่ไหม

เมียด่าเป็นเรื่องปกติค่ะ หรือเปล่า
เดี๋ยวก็ชิน นี่ยังไม่ชินอีกเลยเนี่ยฮะคุณเบียร์

ไม่ได้มีอะไรเกินเลยแต่ยอมรับว่าคุยกันเนี่ย
ความจริงบ้านหลังนั้นน่ะของหญิงสาวคนนั้นน่ะ
คือเขามีสามีอยู่นะฮะ เขามีสามีนะครับ
ซึ่งสามีของหญิงสาวคนนั้นบอกว่าเขาก็อยู่กินกันมาห้าหกปีมีลูกกันคนนึง
เรื่องที่ว่าภรรยาของเขาไป เกี่ยวพันยุ่งเกี่ยวอะไรกับ ผู้ชายของครอบครัวคนอื่นเนี่ย

ส่วนคุณก้อยนะฮะตอนนี้เนี่ยเราตรวจสอบไปแล้วคุณติส่งข่าวมาบอกว่าทางอาสาพาไปส่งถึงบ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คุณก้อยกับลูกสาวแล้วก็ลูกในท้องที่เหลือไม่รู้จะเป็นยังไงให้เขาดูแลกันต่อไปก็แล้วกัน ค่ะ